เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ

อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงมาจากไหนก็ไม่รู้

ปรีมาทำร้ายน้องแล้วก็เน้นทำร้ายเขาที่หัว
คือน้องเขาพยายามจะปัดป้องไม่สู้เลยนะคะ
พยายามเหมือนกับจะยกมือไหว้ให้หยุดด้วยซ้ำ

น้องเสร็จเดินออกไปแล้วขู่ว่าจะมาใหม่

ทุบหัวน้องเขาครับน้องเขายกมือไหว้แล้วก็พยายามจะปัดป้องด้วยนะคะ
ไม่หยุดใส่ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปอีกนี่ประมาณสักสามครั้งได้ โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อสาขาสุทธิสารวินิจฉัยแขวงสามเสนนอก
เวลาประมาณสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับน้องเป็นเด็กฝึกงานเป็นนักเรียนปวชหนึ่ง
เป็นนักเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาพิวัฒน์นะคะผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไม่เห็นทะเบียนหนีไป ในร้านสะดวกซื้อบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาผู้ชายคนนี้ไม่คุ้นด้วย
ยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงอยู่ดีมาก่อเหตุแบบนี้น้องก็ไปแจ้งความที่สน.สุทธิสารเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงเย็นค่ะพ่อของคนก่อเหตุพาลูกชายมาเจอตำรวจแล้วที่สอนอสุทธิสาร ในเบียร์อายุสามสิบเอ็ด ผู้ก่อเหตุอายุสามสิบเอ็ดชื่อว่าในเบียร์ อืม
แต่พ่อบอกแบบนี้ลูกชายป่วยเป็นจิตเวช อืมแล้วก็ไม่ยอมกินยา หลอนคิดว่าน้องฝึกงานเป็นคู่อริ ป่วยจิตเหรอ
บอกแต่ว่าตอนนั้นน่ะหูแว่ว คิดว่าเด็กฝึกงานนินทา นึกว่าเด็กฝึกงานหันมามองหน้า โมโหเดินเข้าไปต่อยเลยค่ะ ครับ
ตำรวจก็บอกให้ในเบียร์เนี่ยนะคะ ต้องมาตรวจร่างกายตรวจหาสารเสพติดก่อนจะป่วยจิตเวชหรือเปล่าไม่รู้
ขอตรวจสารเสพติดก่อนเบื้องต้น ส่วนเรื่องป่วยจิตเวชเนี่ยอยู่ระหว่างขยายผลขอดูเอกสารเรื่องของการพบแพทย์การหาหมอการกินยานะคะครับ
ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งข้อหากับในเบียร์ผู้ก่อเหตุข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วเดี๋ยวจะต้องเชิญน้องผู้เสียหายมาคุยกันมาตกลงกัน
ถ้าน้องเขาไม่ติดใจเอาความตำรวจก็จะปรับในเบียร์แล้วก็ทำบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยพ่อก็ต้องดูแลให้มากกว่านี้นะ

พ่อก็รู้ว่าตัวเองลูกชายตัวเองมีอาการทางจิตแล้วไม่กินยาเนี่ยนะ